เราฟังเรื่องราวข่าวคราวของโชเฟอร์แท็กซี่กับผู้โดยสารที่มีการร้องเรียนกันมาบ่อยแล้ว
แต่คราวนี้เป็นเรื่องของโชเฟอร์ค่ะที่มาร้องเรียนผู้โดยสาร
เหตุนี้มันเกิดจากว่าโชเฟอร์เนี่ยเขามีคลิปในมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เขาโพสต์แชร์กันในกลุ่มของโชเฟอร์เอง
เตือนภัยโชเฟอร์ด้วยกันเองบอกว่ามีสาวหล่ออยู่คนนึงเนี่ยเจ้าเล่มากเลย
ทำทีว่าตัวเองจะโอนเงินจ่ายค่ารถเพราะว่าไม่มีเงินสด
แล้วก็เลยขอเงินสดโชเฟอร์ติดตัวไปแล้วตัวเองจะโอนเงินให้
ปรากฏว่าสุดท้ายบอกว่าสัญญาเน็ตไม่ดีบ้างล่ะโอนเงินไม่ได้บ้างแหละ
นั่นแหละค่ะมาในคราบของมิจฉาชีพแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ ว่ายังไงเมื่อกี้เราบอกเราบอกเองว่าในบัญชีมีตังค์แล้วยังไงให้ให้เอาตังค์พี่ก่อนแปดร้อย ใช่ไหม แล้วทำไมเน็ตเน็ตถึงใช้ไม่ได้ ยังไง หนูมันสมัครเป็นรายวันไว้อะ unlimited อะ แต่ถึงเวลามันก็หมดไปอะ แล้วขึ้นมาขึ้นรถมาไม่มีตังค์เนี่ยนะ แต่คือก็ถึงบอก ขึ้นรถมาบอกไม่
มีตังค์แล้วบอกว่าจะให้จะโอนตังค์ทางมือถือ แล้วจะเอาตังค์พี่ก่อนแปดร้อยแล้วพอแล้วแล้วพอเข้าไปโทรศัพท์บอกว่าเน็ตใช้ไม่ได้
พี่บอกว่าถ้าเน็ตใช้ไม่ได้ไปเซเว่นเดี๋ยวพี่ไปเติมเน็ตให้เราก็ไม่เอา
อ่าเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปที่เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดีมาก
โชเฟอร์เขาบอกว่าไหนบอกว่าจะยืมตังค์พี่ก่อนแปดร้อยแล้วบอกเน็ตใช้ไม่ได้
แวะให้ลงไปเติมเงินก็บอกไม่ได้ทำไมยังไงเกิดอะไรขึ้น
โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะคะเขาเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่ใช้ชื่อว่าแท็กซี่เลี่ยงเมืองปากเกร็ด สี่สิบสาม
เป็นคนโพสต์คลิปนี้พร้อมกับให้รายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่า
ธอมตัวแสบเนี่ยพอได้เงินไปแปดร้อยบาทตอนแรกบอกจะโอนเงินคืนให้
สุดท้ายบอกเน็ตไม่แรงถามไปถามมาบอกใช้เน็ตรายวันเน็ตมันหมด
พาไปเติมสัญญาเน็ตก็ไม่ยอมไปสักครู่บอกอ้าวมีเน็ตแล้วแต่โอนเงินเข้าบัญชีไม่ได้
แล้วก็งงไปหมดสุดท้ายยังไม่ได้เงินคืนยังไม่ได้โอนเลย
ดูแล้วคุณพี่เขาบอกเนี่ยอาการแบบนี้มิจฉาชีพชัดเลย
ก็เลยขับรถไปที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
ให้ตำรวจตรวจสอบแล้วก็ลงประวัติเอาไว้
เพื่อที่จะเข็ดหลาบไม่ได้ไปหลอกคนอื่นอีก
แต่พอขับรถออกมาจากโรงพักก็โทรศัพท์ไปแจ้งที่อู่บอกว่าเนี่ย
โดนสาวธอมเนี่ยโกงค่าโดยสารมาแบบนี้
ทางเจ้าของอู่เขาก็ซักถามลักษณะของสาวธอมนะ
ว่าแบบเอ๊ะคนที่โกงรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหนครับ
เจ้าของอู่พูดทันทีเลยว่าอย่าอย่าปล่อยไปนะอืม
คือมีโชเฟอร์แท็กซี่แบบนี้หลายคนถูกสาวธอมหลอกเอาเงินไปเหมือนกัน
อู่เนี่ยเคยโดนกันมาแล้วบอกให้เฝ้าเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวจะให้โชเฟอร์ที่อู่เนี่ยไปเลยไปชี้ตัวว่าใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่า
โชเฟอร์แท็กซี่ในคลิปนะคะก็เลยขับรถย้อนกลับมาที่โรงพักอีกทีนึง
ปรากฏว่าตำรวจปล่อยตัวสาวธอมไปแล้ว
ก็เลยเนี่ยอัดคลิปวิดีโอไว้แบบนี้
นำคลิปมาโพสต์เตือนภัยกันในกลุ่มของโชเฟอร์เอง
ใครพบเห็นแจ้งตำรวจได้เลยนะคะพี่โชเฟอร์พี่แท็กซี่
ดูอยู่ตอนนี้แล้วโดนแบบนี้นะเพราะว่าเขาบอกว่ามีหลายคนที่เคยถูกหลอกเอาเงินไป
แล้วก็ไปแจ้งความแล้วที่สพบางกรวยนนทบุรีด้วย

เตือนภัยพี่แท็กซี่กันแล้วกันมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบจริง